คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันศุกร์นี้เราต้องไปลุ้นกันในการประชุมสอบคอนะ
พฤษภาคมก็มีการเสนอไปสามกิจกรรมแล้วก็กิจการนะ
ให้สามารถที่จะคลายล็อกแล้วก็เปิดให้บริการได้

มาดูว่าจะมีการเสนออะไรเข้าไปบ้าง
นะฮะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะฮะโฆษกสบคนะฮะ
ก็บอกว่ามีสามกิจกรรมและกิจการที่จะได้รับการผ่อนปน
ระยะที่สองมีการพูดคุยกันแล้วระดับผู้บริหารบ้างแล้ว
แต่ว่าต้องรอที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน

ถ้ามีมติอย่างไรก็คงจะมีผลสิบเจ็ดพฤษภาคม
แล้วก็สามประเภทที่ว่าเนี่ยประเภทที่หนึ่ง
ด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตประจำวัน
ก็ได้แก่หมวดกคือการจำหน่ายอาหาร
หรือเครื่องดื่มในพัฒนาคารสวนอาหารศูนย์อาหาร
โรงอาหารร้านอาหารเครื่องดื่มขนมหวานไอศครีม
ภายในอาคารสำนักงานนะฮะหมวดขอคือห้างสรรพสินค้า
ในส่วนของโรงภาพยนตร์ฟิสเน็ตลานโบลิ่งสวนสนุกสวนน้ำสวนน้ำ
ศูนย์ประชุมศูนย์พระเครื่องสนามพระและพระบูชาต่อไปนะฮะ
ส่วนหมวดคอเสนอให้เปิดร้านค้าปลีกร้านค้าส่งอื่นแล้วก็หมวดงอ
ร้านทำเล็บร้านเสริมสวยสามารถเพิ่มบริการย้อมผมดัดผมได้
แล้วก็กิจกรรมอื่นต้องทำได้ไม่เกินสองชั่วโมง

ประเภทที่สองที่จะมีการเสนอให้ผ่อนปลน
คือกิจกรรมการออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพ
ก็มีหมวดกคลินิกเวชกรรมเสริมความงามสถานเสริมความงามและควบคุมน้ำหนัก
หมวดขอก็จะมีสนามกีฬาเฉพาะกีฬากลางแจ้งตามกติกาสากล

แล้วก็หมวดคอสวนดอกไม้สวนพฤกษศาสตร์พิพิธภัณฑ์แกลลอรี่ห้องสมุดสาธารณะ

แล้วก็หมวดงอสถานประกอบการเป็นนวดแผนไทยเปิดได้เฉพาะนวดเท้าเท่านั้น

กิจกรรมอื่นเช่นการประชุมในสถานที่ภายในหรือว่าภายนอกองค์กร
ลักษณะการบรรยายร่วมกับ video conference ต้องจำกัดจำนวนคนเข้าไปในพื้นที่
ทีมถ่ายทำรายการโทรทัศน์โฆษณาถ่ายแบบทำคลิปต่างต้องเข้าไปทำกิจกรรมแบบนี้ไม่เกินห้าคน
และขอย้ำว่าทั้งหมดยังคงเป็นร่างอยู่ยังไม่นิ่ง
มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้จนกว่าจะมีการประชุมวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีการดึงกิจกรรมกิจการที่มีความเสี่ยงเข้ามาออกไปก่อน
หมายถึงว่าอาจจะยังไม่ให้เปิดก่อนนะฮะแล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการเตรียมความพร้อม
แต่ก็มั่นใจว่าต้องมั่นใจจริงนะว่าจะไม่มีผู้ติดเชื้อในการที่จะผ่อนคลายมาตรการต่างออกไปนะครับ
ครับนะก็มีคนที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยกลุ่มเดิมยืนยันมาแล้วหนึ่งราย
เป็นเด็กชายอายุเพียงหกปีนะฮะติดเชื้อจากพ่อที่นราธิวาส
ขณะที่กลุ่มอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ก็มีสี่ราย
เป็นชายไทยอายุสิบเก้าปีมีประวัติไปแหล่งชุมชน
อีก๓รายอาชีพเสี่ยงก็คือตำรวจอายุ๒๙
พนักงานบริษัทผู้หญิงอายุยี่สิบสามที่ต้องไปพบกับลูกค้าบ่อย
แล้วก็หญิงไทยอายุยี่สิบเก้าเป็นพนักงานขายของร้านค้าแห่งหนึ่ง
ขณะที่อีกหนึ่งคนนะฮะมาจากการค้นหาเชิงรุกที่ยะลาเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบสอง ปี
ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่กลับมาจากมาเลเซีย
ขณะเดียวกันก็มีคนที่รักษาหายกลับบ้านเพิ่มสองรายและวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้ยอดรวมสะสมอยู่ที่ สามพันสิบห้า รายนะครับรักษาหาย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ราย
แล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบหก ศพครับ